สวัสดีครับช่วงนี้ถ้าหากมีช่วงวันหยุดที่หยุดยาวแบบนี้
หลายคนก็คิดหนักเหลือเกินนะครับว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี
เพราะว่าตอนนี้สภาพอากาศทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ
ก็ต้องเจอกับความแปรปวนอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ
เมืองไทยหลักของเราก็คือเรื่องของสถานการณ์ฝนสถานการณ์น้ำ
ที่หลายคนจับตากันอยู่นะครับ

สังเกตว่าสีเขียวสีแดงเนี่ยนะครับ
คือฝนที่มีการตกแล้วก็สีแดงคือตกหนักนะครับ
ส่วนใหญ่จะไปออกันอยู่บริเวณพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
แล้วก็มีการเคลื่อนขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
ไปอยู่บริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบน
ดังนั้นพื้นที่เหล่านี้ในช่วงที่ผ่านมาฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
และหลังจากนี้ถึงแม้ว่าจะสิ้นสุดการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
เรื่องของสถานการณ์ฝนที่ต้องเฝ้าจับตาจนถึงวันที่เก้าแต่
ยังมีปัจจัยหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับที่ทำให้ในจุดต่าง
ยังคงต้องรับมือกับสถานการณ์ฝนสถานการณ์น้ำต่อไปจนถึงวันที่
เดี๋ยวไปดูกันการคาดการณ์สถานการณ์ฝน
เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้
สถานการณ์ฝนนั้นไปตกที่ไหนเยอะเป็นพิเศษ
โดยจากการตรวจสอบสถานการณ์ฝนที่มีการเทลงมาครับ
อย่างที่ได้บอกไปเลยครับว่าจุดหลักที่ได้รับผลกระทบจากความชื้นที่เข้ามาเนี่ยนะครับ

หลังจากที่กลุ่มฝนนั้นเคลื่อนไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก็ไปตกหนักแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับ

ทีนี้เดี๋ยวไปดูปริมาณน้ำฝนถ้าหากรวมเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรภาพต่อไป
ให้คุณผู้ชมสังเกตจุดที่เป็นสีชมพูชมพูดีคือจุดที่
มีปริมาณน้ำฝนเยอะนะครับจนอาจจะทำให้เกิดภัยธรรมชาติได้
นี่คือจุดที่เป็นพายุนะครับจึงมีฝนเยอะเป็นพิเศษ
ส่วนในไทยของเราก็จะอยู่ในแนวปีกตะวันตกนะครับ
ซึ่งไล่ลงมาตั้งแต่บริเวณทางภาคเหนือจนถึงภาคกลาง
ขออภัยนะครับภาคใต้ตอนกลางนะครับ

อีกหนึ่งจุดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ

ส่วนภาคเหนือก็จะเป็นปีกตะวันตกเช่นเดียวกัน
สานก็จะอยู่บริเวณทางตอนบนนี่คือสถานการณ์ฝนนะครับ
ส่วนคลื่นมีการประกาศแบบนี้นะครับว่าต้องระวังต่อไป
จนถึงวันที่สิบสี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพต่อไปนะครับ

สังเกตว่าสีชมพูครับคือคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
หลังจากนี้เนี่ยนะครับจะพบว่าจะค่อยมี
คลื่นที่มีลักษณะเป็นสีบานเย็นนี่คือสูงสี่เมตร
ค่อยมาชิดกับแนวชายฝั่งมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวดูภาพต่อไปนะครับนี่ไปเรื่อยเลยนะครับ
จะพบว่าค่อยเข้ามาเรื่อยนะครับ
เข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อยแบบนี้ไปจนถึงวันที่สิบสี่
นั่นก็หมายความว่าคลื่นยังคงแรงนะครับ
ดังนั้นชาวเรือที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
นี่คือในเมืองไทยของเราครับเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งพื้นที่ครับ
หลายคนชอบท่องเที่ยวกันก็คือที่เกาหลีญี่ปุ่น
ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงหลังจากที่ก่อนหน้านี้
เจอเรื่องของความร้อนเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรา

แม้จะเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์เข้ามาตั้งจาก
แต่ไปดูกราฟิกต่อไปนะครับไปที่ญี่ปุ่นกับเกาหลี
ก็จะพบว่ามีการเคลื่อนที่ของพายุเข้ามาพื้นที่ดังกล่าว
จึงทำให้ลดอุณหภูมิความร้อนได้บ้างนะครับ
แต่ก็จะมีบางจุดบางพื้นที่ที่ยังร้อนอยู่นะครับ
เดี๋ยวไปดูการตรวจสอบอุณหภูมิที่เกาหลีญี่ปุ่นกันนะครับ
ก็จะพบว่าอุณหภูมิไม่ได้สูงเหมือนช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามหลังจากที่พายุสองลูกนี้ผ่านไปก็
อุณหภูมิก็จะมีแนวโน้มจะกลับมาสูงขึ้นแบบเดิมครับ

นี่นะครับจะสังเกตว่าแนวแถบนี้ทั้งหมด
ก็จะเป็นแนวที่มีอุณหภูมิสูงส่วนเกาหลีครับ
ที่โซอุณหภูมิยังคงสูงอยู่นะครับ
แม้ว่าจะมีฝนเข้ามาปกคลุมบ้าง
ก็ไม่สามารถให้จะช่วยลดอุณหภูมิได้นะครับ
จุดหลักก็คือเรื่องของความกดอากาศสูงที่เข้ามาครับ

ก็จะพบว่าความกดอากาศสูงที่เข้ามา
ทำให้อุณหภูมิสูงเกือบแตะสี่สิบองศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั่วโลก

สำหรับใครจะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาว
ซึ่งหลังจากนี้ไปคงมีหลายช่วงเลยทีเดียวนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ